เสริมดวงกันหน่อยนะคะที่จังหวัดนครปฐมวัดสว่างอารมณ์
พาไปดูอ่างแต่อ่างที่ว่าไม่ใช่อ่างน้ำมนต์

วัดนี้นะคะนอกจากจะมีอ่างน้ำมนต์แล้ว
แล้วก็ขอพรจากพระอาจารย์แป๊ะนะคะแล้วก็
ให้พระอาจารย์แป๊ะลงอัคระยันที่หลังมือ

พี่อ่างก็นำดอกไม้ทูบเทียนเข้าไปกราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด

แล้วก็พี่อ่างจุดทูปเสียงทาย
ไว้บนลูกแอปเปิ้ล
ใช่จุดทูปเสี่ยงทายเอาไว้บนลูกแอปเปิ้ล
เอาอย่างนี้ดีกว่าไปฟังพี่อ่างสักเล็กน้อย
เหมือนเขามีอะไรอยากจะบอกเราค่ะ ครับ

ได้มาที่วัดแหลมว่า
แล้วแต่ดวงนี่ดวงอะ
เด็ก หลาม

นะครับแบงแบง

อ้าวอยากฟังใหม่เหรอ
ทีมงานตอนแรกจะทำซับไตเติล

แต่อย่างนี้ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะ
เพราะพี่อ่างแกทำเพื่อความบันเทิงกับพวกเรา
ใช่เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าพี่อังพูดอะไร

คือพี่อ่างเขาก็บอกว่าอย่างนี้ให้
เฮงปังรับวันเกิดนะคะ

ส่วนใครจะไปดูพี่อ่างที่ที่อ่างน้ำมนต์

อันนี้สุดแล้วแต่วิจารณญาณแล้วก็ความเชื่อส่วนบุคคล

คุณก็หนึ่งในสุดยอดนักแสดงตลกนะ
ใช่แล้วแกเป็นคนที่มีสไตล์ไง

ก็จะมีลักษณะของการพูดแบบนี้

ใช่ มันก็เป็นส่วนหนึ่ง

ก็แล้วแต่จะฟังแล้วแต่จะคิดแล้วกันนะ
ยืมสไตล์พี่อ่างไปใช้หลังจากนี้หน่อยค่ะ